อัศวรุ่งเรืองนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ
ในฐานะกรรมธิการผู้สงวนความเห็นครับ

เวลาผมมีไม่เยอะนะครับเจ็ดนาทีผมมียี่สิบเก้าสไลด์นะครับ
ไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่จะพยายามทำให้ทันนะครับ

การจัดการในมาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับปัญหาครับท่านประธานครับหลัก

ปัญหาก็คือในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญครับท่านประธานครับ

เรื่องนี้นะครับก็คือว่าในวาระที่หนึ่งเนี่ยนะครับได้แสดงกันไปแล้วกับท่านประธานว่า
งบที่ทำมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นภาวะปกติครับ
ไม่ได้แสดงถึงความสำคัญถึงเหตุวิกฤตการณ์โควิดเลย
ผมยกตัวอย่างอันนี้ครับตั้งแต่วาระที่หนึ่งแล้วนะครับ
ซึ่งก็เชื่อมโยงมาถึงวาระที่สองนี้
สำนักงานปลัดสาธารณสุขครับมีโครงการที่เกี่ยวกับการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
โครงการเดียวครับท่านประธานครับไม่ถึงแปดล้านห้าแสนดีครับแปดล้านห้าแสนมีทอนครับท่านประธานครับ
สไลด์ถัดไปครับ มีอีกที่หนึ่งครับคือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับท่านประธานครับ
มีโครงการเพิ่มศักยภาพห้องแลบครับ เอาไว้ตรวจโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำก็คือเอาไว้ตรวจโควิดนี่แหละนะครับ
ล้านครับท่านประธานครับสไลด์ถัดไปครับ
โดยที่โครงการนี้ครับท่านประธานครับ ตั้งระยะเวลาดำเนินการเอาไว้ห้าปีครับ
งบรวมเนี่ยประมาณเกือบเจ็ดสิบล้านครับแต่แหย่ขาเข้าไปข้างหนึ่งก่อนครับสิบหกล้านครับ
สไลด์ถัดไปครับ ปีหกห้าเนี่ยนะครับคือแย่เข้าไปสิบหกล้านครับ
แล้วค่อยไปทำต่ออีกสิบสองล้านสิบสองล้านและปีที่สี่ปีที่ห้าอีกยี่สิบห้าล้านครับท่านประธานครับ
แล็บเอาไว้ตรวจโควิดครับท่านประธาน แต่ ตั้งโครงการไว้ห้าปีครับ
แล็บจริงๆมันต้องใช้ภายในห้าวันแล้วครับท่านประธานครับไม่ใช่ห้าปี

กรมควบคุมโรคครับท่านประธานครับมีงบเกี่ยวกับการควบคุมโรคในเรือนจำ
ผมบอกแล้วนะครับว่าการระบาดในเรือนจำเนี่ยเป็นการควบคุมที่ยากมาก
มีงบที่เกี่ยวกับโครงการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคตามแนวทางพระราชดำริและเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับ
ล้านเศษครับท่านประธานครับ ห้าสิบสอง ล้านเศษไม่ได้เอาไปควบคุมโรคทั้งหมดนะครับท่านประธานครับ
สไลด์ถัดไปครับแต่เอาไปควบคุมโรคแค่ยี่สิบสี่ล้านเศษเท่านั้นเองครับ
อันอื่นเนี่ยไม่ใช่นะครับอันอื่นเป็นเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าบ้างละ
โรคพยาธิใบไม้ในตับบ้างล่ะและมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ
วงเรื่องโรคพยาธิใบไม้ในตับเอาไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรต่อไป
สไลด์ถัดไปครับ สถาบันวัคซีนแห่งชาติครับถูกตัดงบลงมาครับ
จากยี่สิบสามล้านเหลือยี่สิบสองล้านครับสไลด์ถัดไปนะครับ
ในชั้นกรรมาธิการครับท่านประธานครับในฐานะที่ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณเนี่ยครับ
งบของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเศษ
เราปรับลดไปเนี่ยเล็กน้อยครับท่านประธานครับแค่ประมาณหกสิบล้านบาทเศษเท่านั้นครับ
คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่านั้นเองสไลด์ถัดไปครับ
แต่เมื่อกี้นะฮะเราตัดไปหกสิบล้านนะครับท่านประธาน
ผมยกตัวอย่างนะครับผมไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดในเจ็ดนาทีนี้

เราตัดเรื่องโครงการอุดหนุนเรื่องพยาธิใบไม้ในตับครับ
แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีครับพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีได้นะครับ
งบโครงการที่ตั้งมาตอนแรก ยี่สิบห้า ล้านครับท่านประธานครับ
ตัดไปสิบล้านครับคือลดลงไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คืองบอุดหนุนในการทำนะครับ
งบดำเนินงานนะครับสไลด์ถัดไปครับ
แต่อย่างนี้ครับท่านประธานพอมาดูในงบครุพันธ์ครับ
ซื้อของครับเมื่อกี้งบอุดหนุนทำงานแต่งบซื้อของเนี่ย เป็นไปตามนี้ครับท่านประธานครับ
อยู่ครบครับไม่ได้ถูกตัดสักรายการเดียวครับ
กล้องจุลทรรศน์ครับสำหรับเอาไว้ตรวจอุจจาระนะฮะดูไข่พยาธินะครับ
เพื่อคัดกรองโรคพยาธิใบไม้ในตับเครื่องละสามแสนกว่าบาทครับท่านประธานครับ
มีเป็นสิบสิบเครื่องครับสไลด์ถัดไปครับ
แล้วยังมีเครื่องอัลเตอร์ซาวน์ครับสำหรับคัดกรองครับดูตับนะครับ
เพื่อคัดกรองโรคพยาธิใบไม้และตับเครื่องละ สี่แสนห้าหมื่น ครับ
อีกเพียบเลยครับเป็นสิบเครื่องเหมือนกันสไลด์ถัดไปครับ
แล้วยังมีเครื่องอัลตราซาวด์ครับสำหรับคัดกรองอีกนะครับเครื่องละ เก้าแสนห้าหมื่น ครับ
ในนี้ในหน้านี้ก็ยังมีเครื่อง สี่แสนห้าหมื่น อยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่อง เก้าแสนสามหมื่น ด้วยสไลด์ถัดไปครับ
และยังมีกล้องส่องท่อน้ำดีที่เอาไว้รักษาเรื่องมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ
ที่เกิดจากพยาธิใบไม้ในตับเครื่องละ สามแสนแปดหมื่น นะครับ
เครื่องจี้รักษาเครื่องละห้าล้านห้ามีครบหมดครับท่านประธานครับ
แต่ตอนต้นสุดเลยครับงบโครงการครับงบอุดหนุนถูกตัดไป
แต่ซื้อของครบทุกบาททุกสตางค์สไลด์ถัดไปครับ
รายการครุพันธ์ทางการแพทย์ผมนั่งไล่ดูเนี่ยนะ
ที่เกี่ยวกับโครงการปลอดพญาติใบไม้ในตับเนี่ยนะครับ
ที่ผมยกตัวอย่างนะฮะและมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ย
มีจำนวนเกือบเจ็ดร้อยรายการครับรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านครับ
เป็นอย่างน้อยนะครับสไลด์ถัดไปครับ
แต่ สิ่งที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ยถามว่ามีไหม
เครื่องให้ออกซิเจนด้วยอัตราการไหลสูงครับ
มีสี่สิบหกเครื่องครับท่านประธานครับ โรงพยาบาลสนามบุษราคำ
มีสองร้อยเครื่องแล้วนะครับที่นั่นที่เดียวใช้สองร้อยเครื่องครับ
นี่ทั้งหมดเนี่ยนะซื้อสี่สิบหกเครื่องครับ
มันพอไหมครับสไลด์ถัดไปครับเครื่องช่วยหายใจครับ
ท่านตั้งงบมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเครื่องครับทั้งประเทศนี่มันพอไหมครับ
ภาวะวิกฤตปีหน้าเนี่ยครับสไลด์ถัดไปครับ
แต่ ยังมีเครื่องปั่นเม็ดเลือดแดงครับเขาเรียกว่าหาฮีมาโตคริตนะครับ
เครื่องความเข้มข้นปั่นเลือดเนี่ยนะครับ ซื้อทดแทนเครื่องเก่า
ซึ่งอายุหกเจ็ดปีครับท่านประธานครับผมจบศรีราชนะครับ

เก่าค่ำครึเป็นสิบปียังใช้ได้อยู่เลยครับท่านประธานครับเอาแบบนี้มาซื้อเป็นหลายสิบเครื่อง
สไลด์ถัดไปนะครับครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่อาจจะยังไม่ได้เหมาะสมหรือสอดคล้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
เนี่ยมีอีกหลายเครื่องครับผมไม่ได้ดูแคลนอาชีพทันตกรรมนะครับ
ผมไม่ได้ดูแคลนอาชีพแพทย์แผนไทยนะครับแต่ในภาวะแบบนี้เนี่ย
การทำทันตกรรมซื้อเครื่องขูดหินปูนเครื่องปั่นผสมสารอุดฟันเครื่องกรอฟันปลอมนะครับ
มีตู้อบไอน้ำครับสไลด์ถัดไปครับ
แต่ก็ยังอุตส่าห์มีเครื่องวัดอุณหภูมิสแกนใบหน้านะครับ
ที่ใช้สำหรับสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะเลยนะครับ
เครื่องครับเครื่องละเก้าหมื่นนะครับ
ถามว่าการจัดงบประมาณแบบนี้ที่ท่านบอกกันนะครับว่า
มันเป็นการจัดทำมาปีก่อนหน้านั้นสองปีก่อนหน้านั้น
ไม่สามารถที่จะเขียนเรื่องโควิดได้ไม่จริงครับ

เครื่องละแสนสองก็มีหลายเครื่องอยู่นะครับ

ผมไม่ได้แคปหน้าจอมาให้นะเพราะมันจะอ่านไม่ออก

หน่วยงานราชการเนี่ยข้าราชการเขาเขียนมาแล้วครับ

เพื่อสำหรับใช้ตอนทำเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับ

ก็ใช้ในเรื่องของโคโรนาไวรัส สองศูนย์หนึ่งเก้า เหมือนกัน

ตัวกล้องส่องตรวจทางเดินหายใจครับ

เครื่องตู้ปลอดเชื้อนะครับระดับสองนะครับ
ก็เครื่องละสามแสนก็โควิดสิบเก้าเหมือนกัน

เอามาใช้ตอนโควิดสิบเก้าก็ถูกต้องนะครับ
แต่ปัญหาคือตั้งแต่ตอนวาระหนึ่งครับท่านประธานครับ

ที่ราชวิทยาลัยจักษุแพทย์ประเทศไทย

ติดต่อไปที่ประธานราชวิทยาลัยจักษุแพทย์

ท่านประธานราชวิรัยบอกไม่รู้เรื่องเลยนะครับ

ซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟอยู่กี่เครื่องครับ

ตอนแรกผมสงวนคำแปรยติขอปรับลดเอาไว้นะครับ

แต่ตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า
คณะกรรมธิการเนี่ยมีมติที่จะ
คืนงบทั้งหมดที่ตัดมาเข้างบกลาง

ถ้าจะคืนให้ท่านประยุทธ์เอาไปใช้เนี่ย
ผมก็คิดว่าคาไว้อยู่ตรงนี้ครับท่านประธานครับ
เอาไปซื้อตู้อบไอน้ำเอาไปซื้อดัมเบล
เอาไปซื้อลู่วิ่งเอาไปซื้อเครื่องดึงหลังดีกว่า
เพราะฉะนั้นผมในฐานะกรรมนิการที่สงวนความเห็นนะครับ
ขอถอนคำสนวนความเห็นครับ
และไม่ปรับลดงบของกระทรวงสาธารณสุข
ให้คาไว้แบบนี้ดีกว่าให้ท่านประยุทธ์ใช้ครับ